ผู้บริหารเป็นคนพม่าค่ะ แล้วเขาแบบว่าแม้แต่เข้าห้องน้ำก็จับเวลาอ่าฮะ แล้ว
แล้วเขาประมาณแบบว่าเทงานออกแล้วก็เตะ
เตะใส่พนักงานว่าเอองานอย่างเงี้ยกูไม่เอากูไม่เอา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมคือ ของใช้ ก็แบบว่าไม่ให้มีอะไรเลย
ของใช้ก็เช็คชู่ก็ไม่ให้เราพก ไม่ให้เราติดตัว
แล้วก็น้ำก็ น้ำน้ำก็ให้เราเก็บไว้อีกที่หนึ่ง
กระโปรงกระเป๋าอะไรก็ไม่ให้พกไม่ให้ขึ้น ไม่ให้อะไรเลย ซึ่งเรา
เหล่านี้มันเป็นของส่วนตัวเราใช่ไหม ใช่ให้ ค่ะ มันกดดันเกินไปค่ะ
อืมยืนคุยอยู่นะพี่
กระเป๋าใส่แล้วนี่ซื้อกันเขาก็ไม่ให้ใช้ใช้เล็กก็ไม่ให้ใช้
ส่วนหนึ่งเอามาประท้วงแต่อีกสามส่วนมาทำงาน กระเป๋าใส่แล้วนี้ซื้อกันเขาก็ไม่ให้ใช้ อืม
ก็ไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้เลยน้ำก็เอาไว้กล่องรวมกันโดยที่ว่าไม่มีอะไรกันฝุ่นกันอะไรเลย ความ ปลอดภัยคือไม่มีเลยความสะอาด อืม อืมอืม ขวดน้ำก็ให้ใส่กล่อง
ให้ให้ใส่กล่องใหญ่ ๆ รวมกัน แต่ไม่มีฝาปิดไม่มีอะไรเลย
แล้วก็ห่วงเรื่องโรคใช่ไหม อืม ค่ะ แล้วทีนี้เชื้อโรคอะไรมันก็จะเข้าไปได้
แล้ว ไม่ไม่ห่วงความปลอดภัยของพนักงานเลย จะ ห่วงแต่อืมตอน นี้เรา
จะเอาแต่งานจะเอาแต่งานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วทีนี้พนักงานทำงานออกไปน่ะ
งานอย่างนี้ก็ไม่เอาอย่างนั้นก็ไม่เอา เลย อืมตอนนี้เรา รวมตัวกันต้องการเรียกร้องยังไงบ้าง
ก็แบบ ไม่เอาไม่เอาผู้บริหารคนนี้ อยากเปลี่ยนผู้บริหารคนนี้เพราะว่า
ผู้บริหารคนนี้ไม่ได้เรื่องค่ะ เขามาบริหารนานหรือยัง?
กดดันพนักงานเกิน เขามาบริหารงานนานแล้วยัง ใครอะ ปีนี้ค่ะ
ปีนี้ใช่ไหม ซึ่งเราก็ทนที่สุดแล้ว ค่ะ
เราทนกันไม่ไหวแล้วใช่ไหม ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วจริงๆ
เพราะว่ามันหลายรอบแล้ว เจออะไรนิดหน่อยก็ใบเตือนใบเตือนที่จริงแล้วมันไม่ใช่
เราก็ทำงานกันเต็มที่ อ่าผู้บริ
หารพม่าคนนี้เขามาทำงานได้นานแค่ไหนละ
เพิ่งมาค่ะ พร้อมกับพม่า มาได้ประมาณห้าหกเดือน ได้ประมาณเท่าไหร่กี่เดือน
ห้าหกเดือนนี้ก็เจอปัญหามาตลอด ใช่ใช่ค่ะ มีแต่ปัญหาค่ะ กดดันมาก
ทำงานไปก็รีงานอันนั้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา
แล้วก็เปิดโอก็ บอกเลยยาในถังขยะก็ยังเอาทิ้งเลยอะไรก็ไม่ เอาไว้ ยาก็ไม่ให้เอาไว้เลย แม้
แต่ยาคนที่ว่าเป็นโรคเบาหวานเป็นอะไรต้องกินยาต้อง
นี่ก็ไม่ให้มียาพกติดตัวพกอะไรเลย เจอก็ทิ้ง
ก็คือผู้บริหารคนใหม่เข้ามาเขาก็คือไปข้างบน
เขาก็จะไม่ให้มีกระดาษทิชชู่ มีน้ำแค่ขวดเดียว
แล้วก็เครื่องของของใช้ก็ไม่มีเช่น กระดาษทิชชู่เราต้องใช้นะ
เราขึ้นไปข้างบนอะแล้วเขาก็แบบเราออกงานมาอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอากฎเกณฑ์อะไรพออะไรนิดผิดหน่อย
ก็ใบเตือนใบเตือนอะไรประมาณเนี้ย ไอ้ข้างบนของเราหมายถึงเราเข้าห้องน้ำหรือว่ายังไงฮะ
มันทุกอย่างที่เขาบังคับทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ น้ำขวดหนึ่ง
กระดาษทิชชู่ห้ามเอาขึ้นไปของอะไรที่เราเคยมีเช่น
การที่เราต้องมีเครื่องมือปรับจักรเราก็มีเขาก็ไม่ให้เอาไว้ คือถ้าใครมีเจอคือใบเตือน
โดนไปเตือนตลอด อืมแล้วสาเหตุที่เขาทำอย่างนี้เพราะอะไร
ก็ไม่ทราบว่าเขาคือเขา ไม่รู้ว่าแต่ตอนเนี้ยเขาอยู่อยู่กันมาหลายปีแล้วไม่เคยเป็นแบบนี้ไง เออ
แล้วอย่างนี้เราจะเรียกร้องยังไง ก็กำลังคุยคุยกันอยู่ เอ่อข้อ
นอเราคืออะไรบ้าง อืมก็ยังไม่รู้อะค่ะ ต้องต้องรอว่าท่านประธานใหญ่